เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
คือตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการสอบอยู่นะคะ
จะรู้ผลภายในสองวันเดี๋ยวไปดูคลิปกันอีกรอบหนึ่ง
อันนี้เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะจากเหตุการณ์นี้ค่ะก็เกิดเสียงวิจารณ์เยอะ

เพราะว่าชายที่คลุ้มคลั่งเนี่ยเหมือนกับโดนเหยียบที่คอ
เตะด้วยทั้งที่ถูกใส่กุญแจมือไปแล้วนะคะ

พลตำรวจรีชยุทธ์มารยาทผู้บังคับการ

มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ตำรวจทั้งสามนายของประตูน้ำจุลาลงกร
จังหวัดปฐุมธานีนะคะที่เข้าไประงับเหตุ
ควบคุมตัวนายอธิวัฒน์หรือในโอ๊ตเกรดสุวรรณ
อายุยี่สิบเอ็ดปีซึ่งเขาก็เป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์

แต่ว่าการควบคุมตัวเกิดคำถามว่ามันเกินกว่าเหตุไหม
วันนี้ช่วงบ่ายค่ะพลตำรวจรีชยุทธ์
ไปที่สพประตูน้ำจุลาลงกรไปตามความคืบหน้านะคะ

ซึ่งเป็นคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ซึ่งทางตำรวจก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยสอบสวน
ตำรวจทั้งสามนายตามคลิปภาพเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ก็ได้มีการไปไล่เก็บหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ตอนนี้เหลือแค่การสอบพยานที่เห็นเหตุการณ์ที่จุดเกิดเหตุ
ภายในอพาร์ทเมนต์ซอยรังสิตปฐุมธานีเอ็ด
ว่าไม่เกินสองวันค่ะจะรู้ผลสอบแล้วนะคะ

ตำรวจทั้งสามนายตามคลิปภาพจะต้องถูกลงโทษทางวินัยนะคะ
ตำรวจยืนยันว่าให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแน่นอน
แล้วก็บอกเลยว่าตำรวจทั้งสามนายนี้มีคำสั่งแล้วนะ
ก็คือให้ออกไปทำงานนอกโรงพัก
ไม่ให้ออกไปทำงานนอกโรงพักในช่วงนี้

ก็ต้องพักงานกันไปก่อน
ให้ เร่งรัดรีบทำให้เสร็จสิ้นภายในสามวัน นะครับรีบติดตามนะสอบพยาน
ปากคำสอบปากคำผู้ที่รู้เห็นเกี่ยวข้อง
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ก็คาดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะทราบแล้ว
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะสรุปเรื่องขึ้นมาได้

แล้วก็จะได้ดำเนินการยังไงต่อไปครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะตำรวจทุกโรงพัก
ในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี
ได้รับมอบหมายได้รับคำสั่งเลยว่า
ต้องไม่เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีกนะคะ

ต้องปฏิบัติตามมาตรการขั้นตอนอย่างเคร่งครัดนะคะ

ทางพันธุ์ตำรวจเอกนัทพรมเทพผู้กำกับ
สพประตูน้ำจุลาลงกรก็เข้าเยี่ยมนะคะ
แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลจำนวนนึงค่ะ